คุณผู้ชมก่อนหน้านี้ที่คุณพิธาได้มีการลาออกจากการเป็นหัวหน้าพักก้าวไกล
ล่าสุดนะคะมีการจัดประชุมใหญ่วิสามันค่ะ
มีมติในการเลือกหัวหน้าพักคนใหม่
ซึ่งบุคคลที่ได้นั่งตำแหน่งหัวหน้าพักคนใหม่ของพรรคก้าวไกล
คือนายชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะ
นี่คือบรรยากาศค่ะคุณผู้ชมของการประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคก้าวไกลนะคะ
ซึ่งมีการจัดการประชุมที่ตึกไทยซัมมิตนะคะ

มีแกนนำพักกรรมการบริหารพักสส.
แล้วก็สมาชิกพรรคหลายท่านมากหน้าหลายตานะคะ
เดินทางเข้ามาประชุมกันอย่างพร้อมเพลียง
ในวาระสำคัญในการประชุมในการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ของพรรคก้าวไกล
พร้อมกับกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
ซึ่งภายหลังจากที่คุณพิธาได้ลาออกไปก่อนหน้านี้นะคะ
ซึ่งจากการประชุมวันนี้ปรากฏว่าได้มีมติ
ในการเลือกนายชัยธวัฒน์ตุลาธนค่ะ
เป็นหัวหน้าพักเก้าไกลคนใหม่
โดยจะมีการแสดงวิสัยทัศน์ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ภายในงานก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดินที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งนะคะ
ขณะที่หลังจากได้หัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่
ผู้สื่อข่าวได้มีการพูดคุยแล้วก็สอบถามกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ
ซึ่งได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ก่อนที่จะมีการเข้าไปในห้องเพื่อที่จะประชุมร่วมกันกับคณะทำงาน
เพื่อที่จะเหมือนกับสอบถามดูเกี่ยวกับภาพรวมทั้งหมด
โดยคุณพิธาบอกว่าตอนนี้ภาพรวมก็คือถือว่าเป็นการปรับองค์กรให้เดินหน้าต่อไป
รวมไปถึงการปรับระเบียบข้อบังคับของพรรคให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าการเลือกหัวหน้าพรรคในครั้งนี้เป็นการเลือกเพียงชั่วคราว
แต่หลังจากนี้เหมือนกับจะมีการรอคำตัดสินของศาล
แล้วก็เหมือนกับจะให้นายพิธาเนี่ยนะคะกลับมานั่งหัวหน้าพักเหมือนเดิม

คุณพิธาตอบเรื่องนี้ประเด็นนี้กระแสข่าวอย่างไรบ้างเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
ไม่ได้คาดหวังอะไรครับ ผมคิดว่าคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนต่อไปเนี่ยไม่ได้เรื่องไม่ได้เป็นเรื่องของบุคคลอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องของการเดินทางของพรรคโดยรวม และคนที่จะมาก็มีความพร้อมทุกคนครับ ใครที่จะขึ้นมาเป็นหัว
หน้าพรรคหรือขึ้นมาเป็นเลขาพรรคเนี่ยมันก็มีความท้าทายทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพร้อมที่จะเป็นทั้งหัวหน้าตัวจริง แล้วก็เลขาตัวจริงครับ เนี่ยค่ะ
พร้อมที่จะเป็นหัวหน้าตัวจริงแล้วก็เลขาตัวจริงด้วย

ส่วนกรณีที่คุณปิยบุตรค่ะได้มีการประกาศ ยุติ บทบาททางการเมืองภูษิตเข้าไปไม่เกินสิบ
แล้วก็เดี๋ยวจะไม่แสดงความคิดเห็นใดกับพรรคก้าวไกลอีกแล้วนะคะ
เพราะว่ากลัวว่าจะทำให้เสียมวลชน

คุณ ปิยบุตรจะทำให้ เสีย มวลชน หรือไม่นะครับจริง ๆ มันขับหลักสากล

แต่ตัวคุณพิธาบอกว่าสิ่งสำคัญคือ
นึกถึงความรู้สึกของคนในพัก

แล้ว ก็ร่วมทำงาน การเมืองด้วยกัน ตั้งแต่ เริ่มพรรคอนาคต ใหม่ จนกระทั่ง มาเป็นผู้ช่วยหาเสียง ซึ่ง คุณพิ ธาเองก็ เชื่อว่า คนใน พรรคทั้งหมดก็ยังคงคิดถึง คุณ ปิย บุตรเหมือนเดิมนะ ราคาไม่ถูก ล็อกแต่ทุกวัน นี้ มัน เกิดขึ้นกรอบ มาตรฐานทางจริยธรรมปีหกสิบเอ็ด ใช้ บังคับ นะ ฟังทางนะม